พ้นปีใหม่ไปก็เป็นเทศกาลของเด็ก

นายกนายกคำขวัญวันเด็กมาว่ายังไง
นายกอาจจะตอบคำถามหลายอย่างหลายคำถาม
มีคนถามเยอะอาจจะมึนหน่อย
นายกไปตอบคำถามเป็นคำขวัญของวันครู

นั่นน่ะสิแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังคำขวัญวันเด็

ฟังแล้วก็ต้องรีบจำไว้ด้วยนะไปฟังกันค่ะ ครับ
อะไรนะ

คือผู้สื่อข่าวถามคำขวัญวันเด็กอยาก

นายกรัฐมนตรีให้คำขวัญไว้แบบนี้

สิทธิ์ดีครูดีมีศรัทธา

มันคำขวัญวันครู
วันครู สิบหก มกราคม

ตัวเองเป็นบุคคลเป็น ทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ มันจะดีขึ้น

คำขวัญประจำวันเด็กปีนี้เนี่ย

ยกรรมตรีก็ให้รู้คิดรู้เท่าทัน
สร้างสรรค์เทคโนโลยีนะครับ
เราเองเด็กจ๋าอย่าจำผิดนะ

ตอบคำถามคำขวัญวันเด็กอะไรลูก

อดได้รางวัลนะลูกนะ ครับ สับสนนะ